คดีนี้มีความคืบหน้าแล้วนะครับที่จังหวัดแพร่ที่หญิงสาวคนหนึ่งถูกสามีทำร้ายจนเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
แล้วตัวสามีก็โทรบอกแม่มารับหลานก็คือลูกอายุสี่ขวบไปโรงเรียนหน่อย
ตัวเองก็เอาผ้าคลุมศพภรรยาไว้แล้วก็หนีไปเนี่ยนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับที่จังหวัดแพร่ล่าสุดเช้าวันนี้ได้ตัวคนก่อเหตุแล้ว
ก็คือนายคนนี้ครับทุกผู้ชมครับนายพงศกรหรือว่าในต่ออายุสามสิบเจ็ดปี
นี่ฮะสพร้องกวางคุมตัวได้แล้วนะครับ
หลังจากทำร้ายร่างกายภรรยาของเขา ชื่อนางอุศนาวัยสี่สิบเอ็ดจนเสียชีวิตอยู่ที่บ้าน
เมื่อช่วงเช้าวันนี้ตำรวจเนี่ยได้ตัวตอนที่หลบหนีไปตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ
ไปอยู่ในป่าครับในพื้นที่แถวบ้านเนี่ยเดินออกมาเมื่อเช้าเจ็ดโมงเช้า
นี่ฮะตำรวจก็เลยนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ก็คือบ้านของเขานั่นแหละนะฮะที่ตำบลแม่ยางฮ้ออำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่
คือนายพงศกรบอกว่าผมก็สารภาพแหละว่าทำร้ายภรรยา
ทั้งเตะทั้งถีบทั้งกระทืบคือซ้อมจนน่วมอะ
แล้วตอนก่อเหตุเนี่ยมีลูกสาววัยสี่ขวบอยู่ที่บ้านด้วย
นี่คำกล่าวอ้างของนายพงศกรผู้ต้องหานะฮะ

นายพงศกรบอกว่าในคืนวันเกิดเหตุก็คือเมื่อคืนวันก่อน
เขากับภรรยานั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันแล้วก็พูดคุยกันนะ
สุดท้ายเนี่ยเขาซักไปซักมาเพราะว่าเขารู้สึกว่าภรรยาเขาจะนอกใจหรือเปล่า
ภรรยาเขาบอกว่านอกใจสารภาพว่านอกใจเขา
เขาก็เลยโมโหลุกขึ้นทั้งเตะทั้งถีบ ทั้งกระทืบทั้งซ้อมภรรยา
คือแบบจะน่วมอะหลายสิบครั้ง ภรรยายกมือไหว้ร้องขอบอกยอมแล้วยอมแล้ว
คือขอโทษที่นอกใจเขาก็เลยหยุดจากนั้นก็เข้านอนกัน
ตัวเขานอนตรงกลางมีลูกสาวกับภรรยานอนข้าง
จนสี่ทุ่ม นางอุศนีภรรยาเขาตื่นมาบอกบอกจุกหน้าอกหายใจไม่ออก
ไปเอายาพารากับยาคลายเส้นให้หน่อย ช่วยหยิบให้หน่อย
นายพงศกรหรือว่าในต่อเนี่ยเขาบอกว่าก็นอกใจได้
ก็ไปหยิบยากินเองได้ เขาก็ไม่ไปหยิบให้เขาก็นอนหันหลังให้กอดลูกสาว
จนตีห้าเขาตื่นมาจะไปเข้าห้องน้ำเขาก็เรียกภรรยา
ปรากฏว่าตอนนั้นนอนแน่นิ่งไปแล้วไม่มีเสียงตอบรับ
พอไปจับตัวดูตัวเย็นเฉียบแข็งทื้อเขาถึงรู้ว่าภรรยาเสียชีวิตแล้ว
ก็เลยโทรเรียกแม่ของเขาเองก็คือย่าของเด็ก
บอกให้มารับหลานเนี่ยไปส่งโรงเรียนหน่อยที่ย่าบอกว่ามาถึงแล้วก็
เขาตะโกนออกมาบอกเอาหลานไปส่งโรงเรียนหน่อยในบ้านเนี่ยเขาบอกภรรยาเขาเสียชีวิตแล้ว
แล้วเขาก็ไปนอนกอดภรรยาต่อที่เสียชีวิตไปแล้วนะกอดจนเที่ยง
สุดท้ายตัดสินใจโทรบอกญาติญาติว่าเขาเนี่ยทำร้ายภรรยาตาย
ภรรยาตายแล้ว แล้วเขาก็เลยขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
เรื่องราวเป็นอย่างนี้นะฮะถามว่าสาเหตุเนี่ยมันคืออะไรโอ้โห
ทะเลาะอะไรกันทำร้ายกันขนาดนี้เขาอ้างว่าภรรยาเขาเนี่ยนอกใจเขา
แต่มันไม่มีหลักฐานสักทีนึง เมื่อวานก่อนเนี่ยนั่งกินเหล้ากินเหล้ากันก็
คือเค้นจนภรรยาสารภาพพอภรรยาสารภาพว่านอกใจจริง
เขาก็เลยคุมอารมณ์ไม่อยู่ ที่เรารู้ได้ยังไงคะว่าเขานอกใจ เรารู้แต่ไม่มีหลักฐานเขาเพิ่งยอมรับ

คือต้องให้ความเป็นธรรมกับทางผู้ตายเขาด้วย
แต่ไม่ว่าจะเป็นยังไงอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
คือคุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายเขาด้วยนะฮะ
จะทำเขาเจ็บก็ไม่ได้นะอย่าว่าทำเขาตายเลยนะครับ
คือเรื่องอย่างนี้ต้องทำใจอย่างเดียวใช่ไหมถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะ
ท่านผู้ชมครับหลังจากทำแผนตำรวจคุมตัวนายพงศกรไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
นี่ฮะแล้วระหว่างนี้ นายพงศกรเขาบอกเขาขอคุยกับแม่เขาหน่อย
ขอคุยเป็นครั้งสุดท้ายนะแม่เขาชื่อนางพอดี
ที่มาเจอลูกชายที่โรงพักพอดีนะครับ
คือแม่ของในต่อพงศธร ผู้ต้องหาเนี่ยพงศกรเนี่ยฮะตรงนี้ฮะ
ก็บอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าลูกชายเนี่ยบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าภรรยานะ
บอกว่าทะเลาะกันหนักมากก็เลยทำร้ายร่างกายนะ
ที่หน้าอกเตะที่ด้านหลังอะไรประมาณอย่างนี้
จนเช้าที่ลูกชายโทรมาบอกเนี่ยให้ไปรับหลานไปโรงเรียนเนี่ย
ก็เลยไปรับหลานที่บ้านนะไปส่งที่โรงเรียนนะครับ
ก็ไปถึงก็ไปเรียกหลานอยู่ที่หน้าบ้าน
แต่ทีนี้ โรงเรียนปิดก็เลยพาหลานไปที่บ้านของตัวของย่าเองเนี่ย
ห่างจากบ้านลูกชายแปดร้อยเมตร
ซึ่งช่วงสายสายเนี่ยหลานยังบอกอยู่เลยบอกว่า
ย่าย่าไปดูแม่หน่อยแม่ยังไม่ตื่นเลย

จนกระทั่งสักช่วงสิบเอ็ดโมงกว่าญาติทางฝั่งลูกสะพ้ายเนี่ยโทรมาหา
บอกว่าลูกชายของเธอเนี่ยโทรไปบอกญาติทางฝั่ง ภรรยาเนี่ย

ก็เลยไปดูที่บ้านมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริง
เมียตายก่อนลุกมาเอ๊ะนี่มันก็จะแจ้งจะขวายแล้วทำไม
ลูกกรเมียจะถ่ายจะไปนึ่งเข้าไปงมหม้อเข้ามาบ่มีอะ
เรายังเอิ้นมาหาเมียว่าอ้าวทำไมบอกมาเข้า
จะย้องเป็นอย่างประมาเข้า
ก็เลยมาย่ำเมียจับตัวเมียกับตัวเมียเย็น
แต่เปิ่นจะอาจจะตีกันแล้วอาจจะแบบว่า
ยังไงอะไปถูกตีเป็นที่ตายก็บอกเนาะเขาก็พูดชุดนี้เนาะ
ส่วนที่บ้านที่เกิดเหตุนะครับวันนี้
ตอนนี้ศพยังอยู่ที่โรงพยาบาลจังหวัดแพร่
ครับทุกผู้ชมครับคาดว่ารับศพได้พรุ่งนี้นะฮะ
แม่ของนางอุศนาบอกว่า
เช้าวันนี้ตอนที่ไปให้ปากคำกับตำรวจเนี่ยช่วงเดินออกจากโรงพัก
เจอนายพงศกรลูกเขยที่ตำรวจคุมตัวกลับมาพอดี
นายพงศกรเนี่ยได้เจอหน้าเนี่ยพูดขึ้นมาว่าบอกว่าโอโหสิกรรมให้ผมนะแม่
ตอนนั้นเธอบอกเธอก็ไม่ได้พูดตอบอะไรเพราะว่ากลั้นใจอยู่
กลัวว่าจะร้องไห้ออกมานะครับ
แต่ถ้าเกิดลูกเขยอยากให้อโหสิกรรมจริงเนี่ยก็ต้องมากราบขอเข้ามาศพลูกสาวเธอก่อน
นี่ฮะแม่ผู้ตายบอกว่าลูกเขยมีนิสัยดุร้ายขี้หึงนะฮะหึงรุนแรงมาก

ระหว่างที่ คบหาอยู่กินกับลูกสาวเธอเคยถูกจับติดคุกคดียาเสพติดไปปีครึ่ง
พอพ้นโทษออกมาก็กลับมาอยู่ด้วยกันกับลูกสาวเธออีกแล้วก็มีปัญหาตลอดทะเลาะตบตีมาตลอด
เธอบอกเธอเท่าที่จำได้เนี่ยลูกสาวเนี่ยเคยหนีลูกเขยมาเก้าครั้งนะฮะ
ลูกสาวเนี่ยถูกทำร้ายหนักเนี่ยสามครั้ง
ครั้งแรกเนี่ยเคยถูกทำร้ายจนตาบวมนะหนีมาอยู่กับแม่ได้เดือนครึ่งก็กลับไปอยู่กับเขาอีก
ครั้งที่สองรอบนี้คิ้วแตกเย็บสิบสองเข็มนะถึงขั้นไปแจ้งความนะฮะ
ลูกสาวก็ย้ายมาอยู่กับแม่นะ แล้วก่อนเกิดเหตุก็ย้ายกลับไปอยู่กับนายพงศกรอีก
รอบนี้อยู่ได้เจ็ดวันนะถูกทำร้ายถึงขั้นเสียชีวิตครับ
บ่มีปัญหาอย่างนะ บ่มีปัญหาอย่างนะ ถ้ามันมามันกูเทียมันมา มันมาแอวบ้านเราเนี่ยมามันก็ดีก็
เออมันบ่บ่มีบาดหมางอย่างไม่ได้ว่าอย่างกัน ไม่ได้ว่าอย่างมันก็ดีๆอยู่ชอบระแวง ชอบระแวง
ถ้าเมียหนีมากก็กลัวว่าเมียไปเล่นจู้คนนั้นคนนี้นะ กลัวจะอันไม่กับ
นี่นะฮะ ซึ่งผู้ต้องหาก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะครับ เขาก็อ้างว่า หึงหวง
แต่หึงหวงจะมาฆ่ากันตายเลยเหรอ ครับ มันก็ไม่ได้อยู่ดีนะคะคุณผู้ชมคะ